สำหรับพระเอกรูปหล่ออย่างเต็งหนึ่ง

ออกมาประกาศนะผ่านช่องทางโซเชียลของตัวเองเลย
บอกว่าเขาเป็นนุ่มที่ชายรักชายนั่นเองนะคะ
แล้วก็ขอเทิร์นโปรอัพเลเวลมาด้วย
ตอนนี้เป็นเชฟทำขนมมืออาชีพนะคะ

ก่อนหน้านี้เขาไปโกลอินเตอร์แถวเมืองจีนเนาะ

ไปกลับอยู่นู่นหกเดือนแล้วก็กลับมาทีนึง
ส่วนเรื่องที่ทุกคนเข้าใจว่าเต็งหนึ่งเนี่ยมีแฟนซ่อนเอาไว้แล้ว
งานเชฟนี่คือเราทำจริงจังทำประจำที่ไหนอะไรยังไงไหมคะ
จริงไม่ได้ทำประจำครับแต่ว่าคือผมก็ทำเป็นสตูดิโอของตัวเองนะครับแล้วก็เปิดสอนทำขนม

แล้วอยู่ที่จริงก็อยู่กับแฟนอย่างนี้เหรอคะ ชง

คือเราไปทำงานคือจริงผมทำงานด้วย

แล้วเราก็ยังมีงานต่อจากที่จีนอยู่

อยู่คนเดียวทั้งสองประเทศอยู่ไหนก็อยู่คนเดียวนะครับ

อืมแฟนคลับก็ทั้งไทยทั้งจีนก็ไม่น่าจะเหงาแหละ